อ่านข่าวคนรักกันตามง้อกันทีไรจบด้วยฆ่ากันตายทุกทีเลยนะคะ
ล่าสุดนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านจากนครสวรรค์ค่ะ

นะคะแต่มากลางดึกแล้วเกิดมีปากเสียงกัน
สุดท้ายบีบคอฝ่ายหญิงจนเสียชีวิตเลยนะคะแล้วก็หลบหนีไป
ฝ่ายคนก่อเหตุก็ไปก่อเหตุยิงตัวตายด้วยค่ะ
ผู้ตายนะคะชื่อนางสาวธิวาพรอายุสี่สิบแปดปีนะคะ
ตำรวจพอได้รับแจ้งก็รีบลงพื้นที่
สภาพเนี่ยก็เธอนอนหงายเสียชีวิตอยู่บนที่นอน

ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือว่ารื้อค้นนะคะ
ว่าน่าจะเสียชีวิตประมาณสักสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งคืนเมื่อวานนี้ค่ะ
สอบสวนนายวรวุฒิทองอินน้องชายผู้ตายนะคะ
บอกว่าเขารู้เลยว่าคนก่อเหตุเนี่ยต้องเป็นแฟนเก่าของพี่สาวแน่นอน

หรือเขาเรียกกันติดปากว่าผู้ใหญ่โยอายุห้าสิบปี
คือเขาเป็นแฟนกันคบกันอยู่กับพี่สาวเนี่ยแหละค่ะ
ผู้ใหญ่โยนอยู่ที่อำเภอพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์
แต่ฝั่งครอบครัวของฝ่ายหญิงไม่มีใครชอบผู้ใหญ่โยเลย
เพราะเป็นคนขี้หึงมากแล้วก็ชอบทำร้ายร่างกายพี่สาวอยู่ตลอด
ลองฟังเสียงน้องชายเล่าหน่อยนะคะ เวลามีอะไรก็จะหึงหวงกันมากแล้วก็จะใช้ความรุนแรงตลอดครับ ครับก็คือมีปัญหาทะเลาะเรื่องความหึงหวงตลอด เรื่องหึงหวงตลอดแล้วก็ ชอบใช้ความรุนแรงอะชักปืนมาเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ เป็นผู้ใหญ่บ้าน
คือวันเกิดเหตุเนี่ยคิดว่าผู้ใหญ่โยคงมาที่บ้าน
เพื่อจะมาง้อขอคืนดีฝ่ายหญิงนะคะ

วันนี้คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
เป็นลักษณะของฟาร์มเพาะเลี้ยงเห็ดวิสาหกิจชุมชนของผู้ตายเนี่ยแหละค่ะ
ไปคุยกับนางสาวเกซินีลูกพี่ลูกน้องของผู้ตาย
ก็บอกว่าคือที่บ้านไม่มีใครชอบผู้ใหญ่โยสักคนนึง
เขาคบกันมาประมาณสักสองปีแล้วทะเลาะกันตลอดเวลาที่คบกันเลย
เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยขี้หึงมากแล้วก็ชอบทำร้ายร่างกาย
หึงขนาดไหนหึงขนาดต้องไปเช็คหน้าปัดรถ
ดูระยะไมค์ของรถทุกวันนะคะว่าฝ่ายหญิงไปไหนมาบ้างนะคะ
ซึ่งช่วงบ่ายที่ผ่านมาทางญาติก็นำศพของนางสาวธิวาพร
ทำพิธีรดน้ำศพที่สาราวัดหางแขยงนะคะ
ก็ครอบครัวยังทำใจไม่ได้เลยค่ะ
โดยเฉพาะนายแสวงทองอินพ่อของผู้ตายนะคะ
ก็บอกว่าพ่อเนี่ยนะเสียใจมาก
เพราะบ้านของพ่อกับบ้านของลูกอยู่ตรงข้ามกันเอง
แต่วันเกิดเหตุเนี่ยพ่อกับแม่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
เพราะว่ามันดึกแล้วแล้วก็พ่อกับแม่เปิดแอร์นอนนะคะ

ไม่รู้เลยว่าลูกสาวต้องมาเจอชะตากรรมอะไรแบบนี้ค่ะ
ที่ใต้สะพานริมตลิ่งลงแม่น้ำเจ้าพระยานะคะสภาพเนี่ยเป็น ลักษณะเพลิง
แล้วก็มีเตียงเหล็กขนาดเล็กนอนได้คนเดียวค่ะ
แล้วก็มีที่นอนมีผ้าห่มแล้วก็หมอนที่มีคราบเลือดติดอยู่ด้วย
ซึ่งชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุเขาก็บอกว่าเขาก็รู้จักกับผู้ใหญ่โยดี
ก็เป็นคนสนุกสนานนะแล้วก็จริงจังกับการงาน
ไม่เจ้าชู้ด้วยไม่ครบซ้อนรักใครรักจริง
แต่ก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ารักแรงด้วยแล้วก็ทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงด้วย
ซึ่งตอนนี้ศพเนี่ยถูกตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดพระปรางเหลืองนะคะ
ก็มีครอบครัวกับคนสนิทมาช่วยกันเตรียมงาน
ซึ่งแม่ของผู้ใหญ่โยเองก็ให้สัมภาษณ์สั้นบอกว่าเสียใจค่ะ
ต้องสูญเสียลูกชายไปก็อยากให้ไปสู่สุขติ

ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ช่วงค่ำที่ผ่านมาเนี่ยสนโคครามมีแม่บ้านของบริษัทแห่งหนึ่ง
ชื่อนางดวงทิพย์ทองสุกอายุสี่สิบเก้าปีไปแจ้งความ
บอกว่าถูกรองผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติใช้หน้าผากโขก จนบาดเจ็บ
ไปดูนะฮะคลิปเหตุการณ์ที่เป็นหลักฐานที่เธอไปแจ้งความนะครับ ชื่ออะไรอะ
นี่ฮะอะไรนะคะ ลมบอกลมลมแต่เข้ามา
เนี่ยโป๊กเลย ล้มหรือเปล่า อ่าลองฟังดู
โทษโทษโอ้โห ล้มล้มว่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่รู้จะล้มหรือจะล้มแต่ยังไงอะเอาหัวมาโขกเขาเหรอ ทั้งลมทั้งล้มอะ
ไม่รู้ว่าลมมันพัดหรือว่าล้มเซหรืออะไรยังไงนะครับ

แต่ว่าคนที่ถูกโขกเข้าไปเนี่ยเธอบอกเธอเป็นแม่บ้านนะ
ต้องดูแลตึกอาคารที่ทำงานอยู่นะครับ
บ่ายสองวันนี้มีผู้ชายใส่สูตรห้าหกคนมาที่ตึก
ที่เธอรับผิดชอบดูแลอยู่ก็ไปถาม
ปรากฏว่าเขาบอกว่าอย่ามายุ่ง

เพราะว่าดูแลตึกอยู่ก็เอาโทรศัพท์มือถือมาขึ้นมาถ่าย ค่ะ
แล้วก็เป็นไปตามภาพผู้ชายคนหนึ่งก็
เข้ามาก้มเข้ามาใกล้แล้วก็พยายามจะถามว่าชื่ออะไร

ได้ยินเสียงดังโป๊กเลยจริงนะ

ใช่ฮะ เธอบอกเธอมาตรวจสอบตอนหลังเนี่ย
ทราบว่าคนที่ใช้หน้าผากกระแทกเธอเป็นรองผู้ว่าการ
การเคหะแห่งชาตินะครับ

นะ อ๋อนี่คือคำสั่งเหมือนกัน
คือเราก็พูดว่าทำไมถึงทำแบบนี้คุณแต่งตัวดีการศึกษาสูงแต่ทำไมกิริยาแบบนี้ คุณไม่รู้จักเหรอผมเป็นใครอะไม่สนราคาเราทำตามหน้าที่ของเราอยู่นะ

เดี๋ยวเราจะตั้งคลิปให้ท่านผู้ชมดูตั้งแต่แรกอีกทีนึง

เพราะว่าจังหวะนี้คนเจ็บที่ไปแจ้งความบอก
เหมือนกับผู้ชายคนนี้พยายามจะเข้ามาถาม
เขาล้มหรือว่าลมมันพัดหรืออะไรยังไง
เริ่มตั้งแต่แรกนะฮะหยุดหยุดคลิปไว้ก่อนตั้งแต่แรก
หยุดคลิปไว้ก่อนตั้งแต่ตอนแรกเลยนะฮะตั้งหัวนะครับ
แล้วให้ผู้ชมดูตั้งแต่แรกเลยจะได้ฟังเสียงของคนที่ถ่ายคลิปด้วย ค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าตอนที่เธอบอกว่าเธอพยายามจะถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน
เพราะว่าเนี่ยกลุ่มคนที่จะเข้ามาแล้วก็เธอถามว่ามาทำอะไรก็ไม่ยอมบอกบอกอย่ามายุ่งเนี่ย
เขาถามว่าชื่ออะไรอะก็เลยไม่รู้ว่าตอนนั้นเขา
ชะโงกหน้าเข้ามาแล้วจะล้มหรือจะสะดุดหรือจะ
กหน้าเข้ามาฟังเพราะว่าฟังไม่ถนัดแล้วเลยสะดุดขาตัวเองเสียหลักหน้าผากกระแทกอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็เดี๋ยวตำรวจคงจะตรวจสอบให้เพราะว่าตอนนี้ไปแจ้งความแล้วนะฮะ
ส่วนท่านที่อยู่ในคลิปเนี่ยแล้วก็ถูกแจ้งความตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็จะเรียกมาสอบถามสอบปากคำกันต่อไปว่า
ตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นการไปทำร้ายร่างกายตามที่เขามาแจ้งความหรือไม่อย่างไร